กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายสุทินคลังแสง สมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอใช้
สิทธิ์ เสนอชื่อบุคคล

คือนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ครับ ครับอันนี้ก็ รับรอง

ตามข้อบังคับนะครับ

จะยกมือเหมือนปกติไม่ได้ครับ

นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี
พรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะสมาชิกรัฐสภา

วันนี้ ได้เห็นเพื่อนสมาชิก

นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
วันนี้ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับ ขอท้วงประท้วงท่านประธานครับว่า
รัฐสภาของเรานะครับกำลังทำผิดข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ซึ่ง ได้ บรรยัติไว้นะครับว่ายติใดที่ตกไปแล้ว
ห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการ เช่นเดียวกันขึ้นเสนอ อีกในสมัยประชุมเดียวกัน
เว้นแต่ญัตติที่ยังมิได้มีการลงมติ วันนั้นเนี่ยเราได้มีการลงมติในญัตตินี้เรียบร้อยแล้ว
ว่ามีเพื่อนสมาชิกเสนอนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ได้มีการลงมติซึ่ง การลงมติในวันนั้นเนี่ยเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
การที่ข้อบรรยัติหรือข้อบังคับสภาเนี่ยได้บรรยัติไว้เนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นกฎหมาย ผมเองในฐานะที่เคยเป็นอดีตนะครับ
กรรมาธิการยกร่างข้อบังคับท่านประธานสภาก็เป็นอดีต
ท่านเคยเป็นประธานสภามาแล้วท่านก็คงทราบนะครับว่า
ข้อบังคับของรัฐสภาหรือข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรเราเนี่ย
มีสถานะเทียบเท่าพรบการออกข้อบังคับของเรานะครับ
มีนะครับขั้นตอนเหมือนกับการออกพระราชบัญญัติ
ข้อบังคับของสภานั้นมีสถานะเทียบเท่าพระราชบัญญัติ
เป็นกฎหมายที่สมาชิกรัฐสภาของเรา จะต้องนะครับยึดถือและปฏิบัติ
ฉะนั้นนะครับการที่ การที่เรานะครับได้มีการเสนอญัตติขึ้นมาซ้อนอีกครั้งหนึ่ง
จึงเป็น ท่านประธานครับผมขอประท้วงนะครับตามสิทธิ์ เรียนท่าน
ประธานครับผมรังสิมัน บังเอิญว่า ทางนี้ทาง คุณรังสิมัน

เรียนท่านประธานที่เคารพครับผม
รังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่เรากำลังดำเนินการตามระเบียบวาระของการประชุม
ในการที่จะต้องเลือกนะครับ
ผู้ที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งท่านประธานนะครับตามข้อบังคับข้อที่ห้านะครับมีอำนาจนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้
ประเด็นปัญหาของเรื่องนี้ก็คือเรากำลังดำเนินการตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับอันนี้อัน นี้อันนี้ แต่ ท่านประธานต้องขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับ ครับ
ท่านเพื่อนสมาชิกที่ยกมือนะครับขอหารือต่อท่านประธานกรณีนี้
มันเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องครับ
และเรากำลังดำเนินการในเรื่องของการเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมซึ่งอยู่ตามบัญชีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้
การดำเนินกระบวนการเช่นนี้สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะผิดขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นขอให้ท่านประธานครับช่วยควบคุมการประชุมให้ถูกต้องให้ชอบด้วยกฎหมายด้วยครับ

ครับ ก็ยังไม่ผิดข้อบังคับ เชิญเชิญต่อครับ
สั้นๆเดี๋ยว ถ้าเผื่อยังไม่ผิดข้อบังคับถ้าเผื่อว่ายกมือขึ้นประท้วงก็ต้อง เอ่อเป็นการประท้วงว่าผู้อภิปรายกำลัง ทำผิดข้อบังคับนะครับ
ของที่รังสิมัน โรมอภิปรายเมื่อสักครู่ก็ยังถือว่าผู้อภิปรายยังอภิปรายอยู่ในข้อบังคับอยู่นะครับ
ผมว่าถ้าให้ทางนี้แสดงครับเพราะว่ายังไงก็ยังยังยังไม่มีการโหวตอะไรครับ
จะได้แสดงความคิดเห็นก็อย่างเต็มที่นะครับ

ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชวงศ์วิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับผมไม่ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่
แต่ผมกำลังอภิปรายครับว่ารัฐสภาของเราเนี่ยนะครับถ้ามีการพิจารณาญัตตินี้นะครับจะเป็นการกระทำที่ขัดกับข้อบังคับซึ่งมีสถานะเป็นกฎ
ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกยืนขึ้นประท้วงนานแล้วครับท่านประธาน ครับ เชิญเชิญครับ แต่เดี๋ยว คุณจุลพันธ์ยืนนานนะครับท่านประธาน
คุณจุลพันธ์ฮะมา ประท้วงนะครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ที่ประท้วง
ผมประท้วงกระบวนการที่กำลังทำอยู่นี้ว่าขัดข้อบังคับการประชุมข้อที่ สามสิบหก
ขณะนี้เนี่ยมีเพื่อนสมาชิกท่านสุทินคลังแสงได้เสนอ บุคคลผู้จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
กระบวนการอยู่ในขั้นตอนของสภาของรัฐสภาที่จะต้องให้การรับรองด้วยการเสียบบัตรแสดงตนแบบเปิดเผย
แต่เพื่อนสมาชิกจากฝากฝั่งสิบพรรคด้วยความเคารพนะครับท่านไม่ได้ผิดอะไรครับแต่ท่านลุกขึ้นมาเนี่ยเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่ากระบวนการมันยังไม่ครบถ้วน
ถ้าท่านประธานจะกรุณาเนี่ยให้มีการดำเนินการในการที่จะได้แสดงตนและรับรองญัตตินี้ให้เรียบร้อยนะครับ
เราจึงจะเดินหน้าสู่การถกเถียงกันว่า มันเข้าข้อ สี่สิบเอ็ด หรือไม่เนี่ยซึ่งท่านประธานก็ได้กรุณาเปิดกรอบเวลาจากการประชุมร่วมสามฝ่ายแล้วว่าเราจะใช้เวลาราวสองชั่วโมงเศษในการที่จะมาหารือกันในเรื่องนี้และหาข้อสรุปนะครับเพราะฉะนั้นดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนครับขณะนี้ขอท่านประธานดำเนินการ

ครับท่านประธานขอบขอบพระคุณครับ ขอบคุณนะครับ